เพราะว่ามีเที่ยวบินปฐมเริกสายใหม่เลยนะคะ
บินตรงไต้หวันสุราธานี
สุราธานีเขาก็เลยต้อนรับนักท่องเที่ยวไต้หวันกันแบบอบอุ่นทีเดียวนะคะ
สายการบินนี้ก็คือสายการบิน อาร์ แอร์ไลน์
สายการบินนี้นำนักท่องเที่ยวบินตรงมาเลยนะคะ
ถึงพื้นที่สุราธานีถึงเกาะสมุยเลยล่ะ
นายเจรขวัญเกิดในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการภาคธุรกิจการท่องเที่ยว
ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน หนึ่งร้อยสิบห้า คน
ที่เดินทางมากับสายการบินอาร์แอร์ไลน์
เป็นเที่ยวบินปฐมเริกเส้นทางไต้หวันสู่ท่าอากาศยานสุราชธานี
ใช่แล้วพอมาถึงก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบนี้
นี่คนจีนคนไต้หวันเขาชอบน้ำมะพร้าวมากนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเสิร์ฟแบบในลูกมะพร้าวแบบนี้ด้วยนะคะ

ก็เป็นของขึ้นชื่อในตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองสุราชธานี

ประทับใจชื่นใจชื่นใจอย่าเลย

นางสาวจินตนาสุวรรณรัฐผู้อำนวยการทททสำนักงานสุราธานีก็บอกว่า
แนวโน้มด้านการท่องเที่ยวของชาวไต้หวันที่ออกเดินทางนอกประเทศเพิ่มมากขึ้น
จุดหมายปลายทางก็คือการเดินทางใกล้ๆมีความหลากหลายด้านสินค้าและบริการ
ซึ่งสุราธานีก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ

แล้วก็มีเทศกาลงานประเพณีที่ชาวไต้หวันให้ความสนใจมากมาย
การเปิดเส้นทางการบินใหม่ครั้งนี้ก็จะเป็นการขยายตัวของ
นักท่องเที่ยวไต้หวันสู่สุราธานีสู่เกาะสมุยมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราชธานี
ให้รู้จักในตลาดไต้หวันมากขึ้นด้วย ครับ